ส่วนข่าวของเราในช่วงนี้คุณผู้ชมไปดูเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดกันหน่อย
อ้วนสามชุกเป็นพ่อค้าขายยาเสพติด
แล้วทีนี้มีการตำรวจเข้าไปตรวจค้นที่บ้านเป้าหมาย
แล้วเขามีการโทรศัพท์มานะเหมือนกับจะมาเก็บเงินค่ายา
แต่ท้ายที่สุดแล้วตำรวจเขาก็มีการตั้งกำลังรออยู่
พอมาเจอจริงแล้วเนี่ยกลับขับรถหนีแบบนี้
เหมือนกับในหนังบู้หนังแอคชั่นเลยคุณผู้ชม
แต่สุดท้ายก็ไม่รอดค่ะก็ถูกรวบตัวได้นะคะ
โดยภาพเหตุการณ์เนี่ยเป็นเหตุการณ์ขณะที่ตำรวจภูธรสพสามชุก
จังหวัดสุพรรณบุรีกำลังขับไปไล่ล่าจับกลุ่ม
นายกฤษณะจินดาอินหรือว่าอ้วนสามชุก
อายุ สามสิบสาม ปีเป็นเอเย่นขายยาค่ะ
การจับกลุ่มครั้งนี้ก็เกิดจากที่พันธุ์ตำรวจเอกสมบัติ
อ่อนสมบูรณ์ผู้กำกับการสพสามชุกก็สั่งการเลยนะ
บอกฝ่ายสืบสวนไปตรวจค้นบ้านหลังหนึ่ง
คือบ้านของนายสมพลสว่างศรีอยู่ที่ตำบลหนองผักนาค
เพราะว่าสืบมาได้ไงว่าบ้านหลังนี้มีการลักลอบขายยาบ้า
พอตำรวจไปถึงบ้านหลังดังกล่าวเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็เข้าตรวจค้น
แล้วมีโทรศัพท์มาคนที่โทรศัพท์มาถึงบ้านหลังนี้
คืออ้วนสามชุกบอกว่าจะเข้ามาเก็บเงินค่ายาบ้า
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เข้าทางเลยวางแผนดักรอ
ต่อมาเนี่ยอ้วนสามชุกก็มาจริงค่ะ
ขับรถเก๋งมามาถึงบ้านเป้าหมายของนายสมพล
แล้วมีแฟนคือนางสาวพัทรานาคทิพย์อายุ สามสิบสี่ ปีเนี่ยนั่งมาด้วย
พอมาถึงตำรวจก็แสดงตัวขอตรวจค้นค่ะ
แต่ว่าอ้วนสามชุกไหวตัวทันเร่งเครื่องหลบหนี
เจ้าหน้าที่ก็ไล่ติดตามแบบที่คุณผู้ชมเห็นภาพตอนนี้
แล้วก็ระหว่างการไล่ล่าผู้ต้องหาเปิดกระจก
โยนยาบ้าโยนของกลางทิ้งกลางทางเลย
เจ้าหน้าที่ก็ใช้ปืนยิงยางรถจนแตกจนไม่สามารถขับต่อไปได้

เข้าไปหักรถเข้าไปในดงอ้อย

ถูกจับได้พร้อมกับแฟนสาวแล้วก็ของกลาง
เป็นยาบ้า แปดร้อยแปดสิบสี่ เมตร
แล้วมีเครื่องชั่งดิจิทัลอีกหนึ่งเครื่อง
มีซองพลาสติกใสเอาไว้แบ่งยาขายอีก หนึ่งพันเจ็ดสิบเก้า ซอง
แล้วก็ปืนสั้นเบอร์ยี่สิบพร้อมกับกระสุนสองนัดนะคะ
จากนั้นก็มีการสอบสวนนายกฤษณะหรือว่าอ้วนสามชุก
ก็ให้การรับสารภาพบอกว่ายาบ้าแล้วก็ปืนเนี่ย

ผมเพิ่งพ้นโทษออกมาไม่นานในคดียาเสพติดนี่แหละ
พอออกมาไม่รู้จะทำอะไรงานก็ไม่มีทำ

ส่วนแฟนที่นั่งมาด้วยเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้
แต่พอให้การแบบนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่เชื่อนะคะ
คุมตัวทั้งอ้วนสามชุกแล้วก็แฟนสาวพร้อมกับของกลาง
ส่งพนักงานสอบสวนสพสามชุกดำเนินคดีต่อไปค่ะ